คำแรกพาคุณผู้ชมไปดูที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงกันก่อนครับ
ตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาเริ่มมีการลื้อถอนส่วนประกอบของพระเมรุมาตร
และอาคารประกอบที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงครับ
เพื่อนำไปจัดแสดงในจุดต่างครับ
หลังมีการทำพิธีบวงสวงอัญเชิญนพบดลมหาเสวตชัดจากยอดพระเมรุมาตร
เก็บไว้ที่กองพระราชพิธีสำนักพระราชวังนะครับ
เจ้าหน้าที่เริ่มทำการบรื้อถอนย้ายพระเมรุมาตรอาคารประกอบ
มณฑลพิธีท้องสนามหลวงแล้ว
ภายหลังพลเอกสุรยุทธ์จุรานนท์องค์คมนตรีผู้แทนพระองค์
เป็นประธานพิธีบวงสวงมรื้อถอนย้ายพระเมรุมาตรอาคารประกอบพระเมรุมาตร
และอันเชิญนพประดนมหาเสวตชัดลงจากยอดพระเมรุมาตร
ไปเก็บไว้ที่กองพระราชพิธีสำนักพระราชวังถึงเลิกสิบนาฬิกาสิบเก้านาทีวันนี้ครับ
ส่วนโครงสร้างพระเมรุมาตรเป็นเหล็กและชิ้นส่วนของสถาปัตยกรรมบางส่วน
จะนำไว้ไปที่อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอายุทยา ตัวพระที่นั่งทรงธรรม
สารลูกขุน ทัพเกษตร งานศิลปกรรม สัตว์หิมพานต์เทวดา และสัตว์ประจำทิศต่างๆ
ถูกนำไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์งานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
หลวงราชการที่เก้าที่ปฐุมธานีและสำนักช่างสิบหมู่จังหวัดนครปฐม
ก็ยังมีส่วนของนิทัศกาลที่จัดบนพระที่นั่งทรงธรรม
ซึ่งเกี่ยวกับพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก็จะนำไปจัดแสดงใน สาม สถานที่

หอจดหมายเหตุเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้า
หอวชิราวุธานุสร
ขณะที่นิทัศกาลบนสาราลูกขุนต่างๆค่ะ
ก็จะนำไปจัดแสดงที่สำนักช่างสิบหมู่เช่นกันค่ะ
ขณะที่ศิลปกรรมจิตรกรรมฉากบังเพลิง
หรือแม้แต่ผ้าทองย่นบางส่วน
จะเก็บเป็นตัวอย่างสำหรับให้ผู้เกี่ยวข้องได้ศึกษาเรียนรู้ต่อไปครับ
สำหรับไม้ดอกไม้ประดับที่เป็นไม้ใหญ่จะส่งคืนให้กับสวนนงนุษย์
ดอกดามเรืองจะนำไปจัดแสดงในงานฤดูหนาว
ที่พระราณพระราชวังดุสิตปลายเดือนมกราคมนี้
ส่วนแปลงนาหมายเลขเก้ากรมการข้าว
กระทรวงเกษตรก็จะเก็บไว้เกี่ยวเองนั่นเองครับ